ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีข่าวที่เห็นแล้วก็ตกใจ
เพราะว่ามีหญิงท่านหนึ่งนะครับท่านอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นน้องสาวของอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
เสียชีวิตในคลินิกแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง
จากการไปดูดไขมันค่ะนะฮะคือทางครอบครัวเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่า
ตอนที่ไปดูดไขมันเนี่ยทางคลินิกโทรมาหาญาติ

ทางญาติบอกงั้นช่วยส่งโรงพยาบาลได้ไหม

คลินิกแห่งนี้บอกอ๋อไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นข่าว

อ่านี่ฮะทุกผู้ชมครับเขาเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าให้นะครับ
ไปที่วัดบำเพ็ญเหนือก่อนนะครับวัดบำเพ็ญเหนืออยู่ซอยเสรีไทยหกสิบ
แขวงและเขตมีนบุรีกรุงเทพนะฮะตรงคลินิกตรงนี้เจ้าหน้าที่วันนี้ไปตรวจสอบแล้ว
แต่ว่าไปดูที่วัดก่อนนะฮะสถานที่ตั้งศพ ของนางสรรพัฒน์กาญจนสุวรรณอายุห้าสิบสี่ปีนะฮะ
อ่าซึ่งหลังจากไปดูดไขมันที่คลินิกชื่อดังแห่งหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ย่านรามคำแหงจนเสียชีวิตเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับ นายถาวรวัฒน์คงแก้ว อดีตรองผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งเป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตแล้วก็ลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะครับ
ชื่อนางสาวไอยมินอิทธีรนันอายุสามสิบปีนะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่านางสรรพัฒน์ผู้ตายเป็นคนรักสุขภาพ ออกกำลังกายตลอด
แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าออกกำลังกายยังไงเนี่ยไขมันส่วนหลังก็ไม่ลดลง
ก็เลยเริ่มหาข้อมูลแล้วไปปรึกษากับโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็คลินิกอื่นอีกหลายที่
จนมาเจอคลินิกแห่งนี้นี่ฮะโอ้โหภาพตอนที่เขาโพสต์ให้ดูเนี่ย
ต้องบอกว่าเห็นไขมันออกมาแบบ แบบเป็นหลอดเลยอะนะ ฮะ ทีนี้พอได้ข้อมูลเรื่องไขมันส่วนหลังไม่ลดลงเนี่ย ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วได้ข้อมูลว่ามาเจอคลินิกแห่งนี้ยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
นางสรรพัฒน์ก็เลยได้คิวในการมาดูดไขมันตอนสิบโมงเช้าไปคนเดียวนะฮะ
โดยบอกกับลูกสาวบอกว่าให้ไปรับสักบ่ายสองนะ ระหว่างนั้นนะฮะทางคลินิกเนี่ย ก็ได้ติดต่อมายังลูกสาวนะฮะ
แล้วก็บอกว่าแม่มีอาการผิดปกตินะครับทางครอบครัวก็ติดใจว่าเอ๊ะทำไมตอนนั้นมีอาการผิดปกติ
คนที่มาเข้ารับการรักษาหรือว่ามาทำอะไรก็แล้วแต่ที่คลินิกเนี่ยทำไมไม่พาส่งโรงพยาบาลนะ
เพราะว่าแถวนั้นมีโรงพยาบาลที่สามารถเดินทางถึงภายในห้านาทีเนี่ยมีตั้งหลายแห่ง
มีแค่สงสัยเดียวก็คือว่าทำไมไม่เอาแม่ไปส่งโรงพยาบาลตรงนั้นโรงพยาบาลดังตั้งหลายโรงพยาบาลทำไมไม่เอาไปห้านาทีก็ถึงแล้ว

พี่ติดใจเรื่องของระบบเรื่องของการบริการเรื่องของการปฏิบัติในห้องโออาร์นะโจชาบัลโออาร์คือห้องที่เขาก็เหมือนจะถามประกอบการที่สามารถทำการผ่าตัดเล็กได้เนี่ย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
ของการปฏิบัติใน

อันนี้มันต้องมีเครื่องอะไรบ้างล่ะ

อันนั้นต้องมีนะครับแล้วสองเนี่ย
อ่า

ได้ คือทางญาติเชื่อว่า
ว่าตอนที่เกิดอาการระหว่างทำการดูดไขมัน

นะฮะช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับทาง

บุคลากรทางการแพทย์หกคนของคลิ

ยันว่าก่อนหน้านี้แม่เคยไปดูด

มีปัญหาหรือว่าอาการแทรกซ้อนอะไร
ทั้งตอนทำและหลังทำนะ

ศัลยกรรมสวยบวกต่อนะฮะ

ค่ะ แล้วตอนไปทำเนี่ย
ไม่ยอมให้เจอหมอด้วย เราก็ถาม
เจ้าของเพจนะครับเจ้าของเพจคือนาง

หายหลายคนไปแจ้งความฟ้องร้องนายแพทย์คนหนึ่ง

นะฮะคนนี้คือผู้ที่

เพิ่มหลังจากก่อนหน้านี้ได้ยอม
ไปเนื่องจากผู้เสียหายไม่ได้
อันตรายถึงชีวิตพฤติกรรมของ
หมอคนนี้จะไม่ผ่าตัดด้วย
ตัวเองแต่จะยืนควบคุมแล้วบอกให้ผู้ช่วย
ซึ่งไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เป็นพยาบาล
เป็นคนลงมือผ่าตัดแทนนะฮะตอนดูด

ทำอย่างอื่นด้วยนะครับเคสหนึ่ง

ซิลิโคน ก็ให้ผู้ช่วยไป

ข้างจะไม่อันตรายแบบนี้จะน้อย

นะคะ บอกว่าคุณหมอจะเลิกผ่าแล้ว

เกินมันหายไปเราไปถามนายแพทย์คณิต

ศาสตร์ของธรรมศาสตร์นะครับ

จะมีสองวิธีนะครับคือการดูดไขมัน

เนี่ยคุณหมอคณิตบอกว่ามันมีหลัก

เกิดจากขั้นตอน
การดูดไขมันการให้ยาชาเกินขนาดการขาดสารน้ำ
และโรคประจำตัวของคนไข้เดี๋ยวฟังคุณหมอนะครับ
การดูดไขมันทั้งตัวเป็นการผ่าตัดใหญ่นะครับการผ่าตัดใหญ่เนี่ย
จะต้องใช้วิธีการดมยาสลบแบบคือหลับลึก ให้ตื่นระหว่างผ่าตัดไม่ได้
เพราะถ้าเกิดตื่นผ่าตัดเนี่ยจะทำให้กระบวนการผ่าตัดยากขึ้น
โอกาสเสียเลือดมากขึ้นก็มี คราวนี้ที่ต้องเกิดว่าการเสียเลือดหรือเปล่า
ผมไม่ทราบรายละเอียดว่าใช่หรือเปล่านะฮะแต่การดูดไขมันทำให้เกิดการเสียเลือดมากขึ้นได้
เป็นปัจจัยหนึ่งครับ นอกจากเสียเลือดแล้วคือเสียน้ำด้วยนะครับ
เพราะเราใส่น้ำเข้าไปเพื่อดูดไขมัน

ระหว่างผ่าตัดเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาได้
ก็หลังจากเกิดกรณีนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทางอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
นายแพทย์ทะเรศนะฮะท่านก็ไปพร้อมกับคณะนะครับ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบคลินิกแห่งนี้นะครับ
เรื่องต้นคลินิกแห่งนี้เปิดให้บริการประเภทไม่รับผู้ป่วยค้างคืนนะฮะ
อาคารของคลินิกมีสามชั้นชั้นหนึ่งบริการต้อนรับ
ชั้นสองเป็นชั้นให้บริการเรื่องความงามและเก็บอุปกรณ์ยา
ชั้นสามเนี่ยเป็นห้องผ่าตัดขนาดเล็ก
เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่ามีสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับก็คือทางคลินิกขอใบอนุญาตดำเนินการให้การรักษาในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกา
ซึ่งมันไม่ตรงกับเวลาที่กำลังรักษาผ่าตัดดูดไขมันให้กับผู้ตาย
อืมเพราะว่าตอนนั้นทางคลินิกเนี่ยทำตอนเที่ยงถึงบ่ายสองค่ะนี่นะฮะ
สบสก็จะดำเนินการแจ้งความนะครับตามความผิดในข้อหาที่เกี่ยวข้องนะฮะ
อย่างเช่นการประกอบกิจการสถานพยาบาลไม่ได้รับอนุญาตโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนกรณีคนไข้เสียชีวิตเดี๋ยวต้องเชิญแพทย์ที่ดำเนินการหัตถการกับผู้เสียชีวิตไปให้ข้อมูลกับทางแพทยสภาด้วย
จะต้องดำเนินการทางวิชาชีพด้วยนะฮะแพทย์ที่ทำการดูดไขมันนะครับ
เป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมตั้งแต่พศสองห้าหนึ่งเก้ามีความรู้ความชำนาญเฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวสาขา ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูดไขมันนะฮะ ค่ะ
เป็นเรื่องการตกแต่งเสริมสร้างใบหน้าอะไรพวกนี้อันนี้ที่เขาเป็นใบประกอบวิชาชีพแพทย์ของเขาอะ แต่เขาไปดูดไขมัน โอ้โหแล้วคนตายอย่างเงี้ย นั่นน่ะสิ
เรื่องนี้เรื่องสำคัญนะคะเรื่องของการใช้บริการคลินิกศัลยกรรมแล้วก็มีปัญหาแบบนี้มันมีหลายกรณีเรื่องนี้ต้องศึกษาให้ละเอียดเพิ่มเติมนะคะ